ในฐานะตัวแทนประชาชนผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ รู้สึกเป็นเกียรติยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนผู้รักประชาธิปไตย
ที่จะนำเสนอต่อท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติถึงความต้องการและความจำเป็นที่รัฐสภาจะลงมติเห็นชอบรับหลักการวาระที่หนึ่งของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ดิฉันขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่ไม่ใช่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของไอลอ หากแต่คือร่างของประชาชนที่ไอลอเองร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำหน้า

กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน
เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ
ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม
ที่ดิฉันเป็นผู้ประสานงานอยู่
ขออภัยที่อาจจะไม่สามารถเอ่ยนามได้ทั้งหมด
และอันที่จริงไม่ว่าจะด้วยชื่อหรือนามใด
ก็ไม่สำคัญเท่ากับการยืนยันว่า
การเรียกร้องและนำเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลนี้
เป็นการกระทำในนามประชาชน
รายชื่อประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งร่วมแสนนี้
ไม่ใช่เพียงแผ่นกระดาษ สองแสนสองพันเก้าร้อย แผ่น
หากหมายความถึงเจตจำนงและความต้องการของประชาชน

คนผู้มีเลือดเนื้อ มีชีวิตจิตใจ
และมีความหวังว่าเราสามารถมีส่วนร่วม
ในการกำหนดอนาคตของเราเองได้
ภายใต้กติกาประชาธิปไตยที่มีรูแสงแห่งความหวังเล็ก
ซึ่งดิฉันก็หวังว่าท่านสมาชิกรัฐสภา
จะไม่ด่วนทำแท้งหรือขโมยความหวังไปจากประชาชน
ที่ทราบกันดีนะคะว่าการขโมยใดล้วนเป็นบาป
แต่การขโมยความหวังต้องถือว่าเป็นบาปที่อำมหิตและเลวร้ายยิ่งนัก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห่วงยามที่ความฝันความหวัง
หรือการดำเนินชีวิตด้วยความปกติพอเพียงของประชาชน
ได้ถูกบ่อนซ้อกัดกร่อนเรื่อยมา
นับจากการที่ประชาชนถูกช่อฉกอำนาจอธิปไตยมานานกว่า หก ปี
ดิฉันมีโอกาสได้คุยกับผู้ที่มาร่วมชุมนุมทางการเมือง
ในรอบ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
หลายคนพูดตรงกันว่าเป็นประสบการณ์ใหม่มาก
เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยคิดว่าจะออกมาชุมนุมประท้วง
แต่ด้วยสถานการณ์การดำรงชีวิตที่เลวร้ายลง
พวกเขาจึงตัดสินใจออกมาร่วมแสดงออกทางการเมือง
รวมถึงตั้งใจเต็มใจที่จะร่วมลงชื่อเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูล
ด้วยความเห็นที่ตรงกันว่าบ้านเมืองต้องการความเปลี่ยนแปลง

กติกาการอยู่ร่วมกันในราชอาณาจักรไทย
จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขให้ตั้งมั่นอยู่บนหลักการประชาธิปไตย
ที่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศคือเจ้าของอำนาจอย่างแท้จริง
การแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งฉบับโดยสภาร่างรัฐธรรมนูล
ที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดคือหนึ่งในข้อเรียกร้องของประชาชน
ที่ร่วมชุมนุมประท้วงทั่วประเทศ เป็นข้อเรียกร้องที่ประกาศมาตั้งแต่วันแรกที่มีการชุมนุม
และข้อเรียกร้องนี้ยังคงกึกกล้องและชัดเจนขึ้นเรื่อย
ผลลัพธ์อันเป็นประจักษ์พยานว่าประชาชนไม่ได้มาเล่นๆและไม่ยอมให้เป็นเพียงฝัน
ลมลม รายชื่อ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รายชื่อ
รวบรวมสำเร็จภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนครึ่ง
ผู้คนจากหลายพื้นที่ในประเทศไทย
ขันอาสาที่จะเปิดเป็นจุดให้ประชาชนในท้องถิ่นนั้นมาร่วมลงชื่อ
ซองจดหมายหลายพันฉบับนำส่งรายชื่อนับหมื่นชื่อมาทาง
ปรายศนีย์ จำนวนหนึ่งของผู้ร่วมลงชื่อแก้ไข
รัฐมนูลในครั้งนี้เป็นจำนวนเป็นผู้ที่เคยโหวตรับร่าง
รัฐธรรมนูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นหนึ่งในจำนวนนับของ สิบหก
ล้านเสียงประชามติที่มักถูกนำมาอ้างให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นกระบวน
การที่ยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้ เราได้สำรวจความเห็นของ หนึ่งพัน
เจ็ดสิบ คนของผู้ที่เคยโหวตรับร่างรัฐธรรมนูญนี้มาก่อน และวันนี้พวก
เขาคิดใหม่ โดย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าพวกเขาไม่มีข้อมูลเพียงพอ
ก่อนการลงประชามติ สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้เลยว่าสมาชิกวุฒิสภาชุดแรก สองร้อยห้าสิบ คนจะมาจากกระบวนการ
คัดเลือกของคสช แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้
เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าคสช.ยังคงอยู่จนหลังการเลือกตั้ง
และการกระทำใดหรือการออกคำสั่งใด
ก็ไม่ต้องมีความผิด ดิฉันขอยกถ้อยคำของแม่ค้าขายน้ำจับเลี้ยง
อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ ซึ่งเคยโหวตรับร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ท่านได้กล่าวไว้ว่า รู้ตัวว่าเป็นคนหนึ่งที่สร้างกรรมให้เยาวชน
เพราะเขาไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยโตมายังไม่ทันจะได้เลือกอะไร
ก็ต้องมารับกรรมกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้พอเขาเห็นความไม่ยุติธรรมกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เขาก็ต้องมีสิทธิ์โต้แย้งต้องมีสิทธิ์แก้ไขได้
และพวกเราก็ทำตามวิธีที่ในรัฐธรรมนูญที่คุณเขียนไว้เองด้วย
ในวันนี้มีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลทั้งหมดเจ็ดฉบับ
เสนอให้ท่านสมาชิกรัฐสภาได้ลงมติเห็นชอบในวาระที่หนึ่ง
ซึ่งดิฉันหวังว่าร่างทั้งเจ็ดฉบับจะผ่านมติเห็นชอบในหลักการวาระที่หนึ่งทั้งหมด
เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้รัฐสภาแห่งนี้เป็นพื้นที่ของการหาทางออกจากวิกฤต
กับความขัด และความขัดแย้งในสังคมในปัจจุบัน วิถีทางที่จัดการกับความขัดแย้งที่ดีที่สุด
คือการนำประเด็นที่เป็นใจกลางของปัญหา ประเด็นที่ยังมีความเห็นที่แตกต่าง
มาอภิปรายถกเถียงเพื่อนำไปสู่ข้อสรุปดิฉันเข้าใจว่าการตัดสินใจเข้ามาทำหน้าที่สมาชิกรัฐสภา
ไม่ว่าจะมาโดยการได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน หรือยินยอมที่จะให้คสช.เลือกมาทำหน้าที่
ดิฉันเชื่อว่าทั้งสองวิถีทางนี้จำเป็นที่จะต้องมีความกล้า จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะมีความกล้าหาญทางจริยธรรม
เพียงพอที่จะได้ยินเสียงของประชาชน ไม่กลัวที่จะให้ข้อเสนอของประชาชนซึ่งไม่มีอยู่ในร่างฉบับอื่น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจและที่มาของสมาชิกวุฒิสภา การยกเลิกแผนยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปประเทศ
ประเด็นที่มาขององค์กรอิสระเพิ่มทางเลือกแนวทางการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ให้ประเด็นเหล่านี้ประเด็นที่เป็นหลักการที่ประชาชนเห็นว่าเป็นปัญหาดังกล่าวนี้
ได้เข้าสู่กระบวนการอภิปรายถกเถียงในการแปรยติในวาระที่สองและสาม
ที่ที่ฉันได้เรียนไว้ตั้งแต่แรกว่ากระบวนการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนนี้
เกิดขึ้นมาจากความเห็นชอบและร่วมมือกันของประชาชนหลากหลายกลุ่ม
สิ่งที่นำเสนอในร่างแก้ไขนี้มาจากกระบวนการแลกเปลี่ยนถกเถียงของประชาชนมาระดับหนึ่งแล้ว
และด้วยความหลากหลายของของผู้คนที่มาเข้าร่วมเมื่อท่านได้อ่าน
ท่านก็จะเห็นเองว่าข้อเสนอของประชาชนเป็นข้อเสนอที่ประนีประนอม
ก็ล้วนเป็นทางที่เคารพต่อหลักการประชาธิปไตย
หลักการประชาธิปไตยที่ตั้งมั่นอยู่บนมนุษยภาพ
เชื่อว่ามนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกัน เชื่อว่ามนุษย์เกิดมาและดำรงอยู่ด้วยความดีงาม
และด้วยความเชื่อเช่นนี้เอง ประชาชนในประเทศนี้จึงยังกล้าฝัน
และหวังถึงการที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่เป็นธรรมและเท่าเทียม
เป็นประเทศที่มีอนาคตสำหรับคนรุ่นต่อต่อไป
สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่พัดโบกอยู่ในเวลานี้ไม่มีอำนาจใดที่จะหยุดยั้ง
หากท่านใดคิดว่าจะตัดต้นลมด้วยการปิดโอกาสปิดเสียงประชาชน
ดิฉันเกรงว่าการกระทำดังกล่าวกำลังแปลเปลี่ยนให้สายลมแห่งความหวังดี
กลายเป็นพายุใหญ่ในอนาคต
ขอความกล้าหาญจงมีแด่ทุกท่านขอบคุณค่ะ